มาดูเรื่องราวน่ารักนะคะของเจ้าเขี้ยวเงินค่ะ
เป็นสุนัขพันธ์ไทยหลังอ่านอายุประมาณสักสี่ห้าเดือนได้
คนที่รักสุนัขเห็นคลิปนี้แล้วต้องแบบอดอมยิ้มไม่ได้จริงเพราะฉลาดมากนะ
คือเหมือนกับว่ามันพลัดหลงกับเจ้าของนะคะ
แล้วก็ไปที่หน้าคลินิกรักษาสัตว์แบบนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันทำยังไง

เหมือนแบบตะกายเรียกเคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ย

เขามาเปิดเขาจะได้ตามหาเจ้าของให้ไง
นี่ค่ะคลินิกพุทธรักษารักษาสัตว์นะคะ

คือเจ้าเขี้ยวเงินตัวนี้ไปเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่ง
แล้วก็ใช้เท้าเคาะกระจก
ผู้ช่วยสัตวแพทย์ไปเปิดประตูให้เข้าไปนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับสัตวแพทย์หญิงแสงเดือนโชธพนัท
เจ้าของคลินิกพุทธรักษารักษาสัตว์
อยู่ในตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้ช่วยสัตวแพทย์เห็นค่ะเห็นว่าเจ้าเขี้ยวเงินตัวนี้เดินอยู่หน้าร้าน
ตอนแรกคิดว่าเป็นสุนัขที่มาฉีดวัคซีนเป็นประจำแต่พลัดหลงกับเจ้าของ
ก็เลยมาบอกคุณหมอคุณหมอบอกว่าอะงั้นก็เปิดประตูให้มันเข้ามา
หมาก็เดินเข้าไปเลยนะคะแล้วก็เนี่ยคุณหมอก็เลยบอกว่าอาจจะคุ้นเคย
เจ้าสุนัขตัวนี้อาจจะคุ้นเคยว่าเคยไปฉีดวัคซีนที่นี่แล้วก็เลยไม่เจอเจ้าของ
ไม่รู้จะทำยังไงเคาะเรียกคุณหมอซะเลย
เวลาน้องมาค่ะเจ้าของจะเอาขึ้นรถมาขึ้นรถกระบะมาเพราะว่าน้องมาฉีดวัคซีนเนี่ยก็ประมาณอ่า
ห้าหกตัวมาทีเดียวค่ะทีนี้เวลามาเนี่ยค่ะหมอก็จะให้น้องไปรับที่รถใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ก็มาทีละตัวก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็ขึ้นวัดไข้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ช่วงระหว่างรอค่ะน้องผู้ช่วยเขาจะชอบสัตว์อยู่แล้วค่ะ
เขาจะเล่นกับน้องเหมือนประมาณว่าเล่นเล่นเลยค่ะแล้วก็บางทีก็มีขนมให้น้องด้วย
และอันนี้ก็เอาขึ้นไปที่โต๊ะก็ฉีดทีละตัวเหมือนประมาณว่าเวลามาเขาก็ดีใจ
เหมือนประมาณว่าน้องเล่นด้วยเขาแบบว่าชินอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะทางคลินิกก็เลยจำได้โทรศัพท์ไปหาเจ้าของนะคะ
เจ้าของพอได้รับโทรศัพท์จากคลินิกดีใจมากเพราะว่าตามหากันอยู่ตั้งสี่ห้าชั่วโมง

ก็หลงทางเขาก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายเป็นครั้งแรกนะคะที่เจ้าเขี้ยวเงินหลงออกจากบ้านแบบนี้เจ้าของบอกค่ะ
เขาไม่เคยออกมาไกลไกลมากค่ะเขาจะแค่อยู่ช่วงโซนหน้าบ้านแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไม่ค่อยกล้าออกมา เหมือนน่าจะพอพอมาไกลเกินแล้วก็กลับบ้านไม่ถูก
เดินหาแล้วก็มีพี่ชายขับมอเตอร์ไซค์หาใช่ค่ะแต่ว่าไม่เจอเพราะว่าตรงเนี้ย
มันไม่รู้ว่าไปทางไหนคิดว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านเอื้ออาทรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมนี่ค่ะ ก็ ฉลาด ใช่ ครับ โชคดีจำคลินิกได้ ครับ